สุเทพนี่แหมนงูเลยนะ ใกล้หวยออกเป็นอันนี้ เบอร์พี่แอมมาเลย ก็เดี๋ยวเพิ่น ส่งไปแล้วครับพี่ นี่คุณแกยัง มันน่าจะมี
โอ้โหเอาโอ้โหมัน ที่เอาบ้านให้กับ เก้าอันนั้นของเก่า ห้องนี้เลยเนอะ โอ้ยเจอละนี่
เอาที่กี่ไหม นี่ เห็นเหรอเห็นยัง ไป เอาละเบาละเออเบาแล้ว ไหน งูเห่าหม่อม

หมู ข้าวหม่อง สวกครับมีพริกครับ หมูครับ อ่า มีครับ สอง

เออถ่ายรูปส่งหน่อยดิ
โอเคนะ เพราะตัวนี้มันถึงเหมือนมันมันง่ายมันจะตัวน้อย เกินห้าสิบเซนทำไมแต่คนคนเก่า โอ้หมอเหนียว

มันจะเผาหน่อย

โอ้